ไปดูการทำอาชีพของชาวบ้านที่มหาสารคามกันบ้างดีกว่า
เขาเปิดฟาร์มเลยเลี้ยงตุ๊กแก่นะครับ
เพราะว่าขายได้ราคาสูงบางตัวถึงตัวละเกือบแสนบาท
ตัวละแสน ฟังให้ดีตัวละเกือบแสนบาทนะฮะ
เช้านี้เราพาคุณผู้ชมไปที่มหาสารคามไปที่
บ้านดอนหวายหมู่สิบเอ็ดตำบลศรีศุกร์อำเภอกันธรวิชัยนะฮะ

โชว์ตุ๊กแก่ตัวเบอร์เริ่มเลยเนี่ย

ใครกลัวนี่คือถ้าเห็นภาพนี้กลัวมากเลยนะ
ใครกลัวนี่ก็ไม่ค่อยจะกล้าดูนักนะครับ

แล้วบางคนเขาบอกว่าตัวสีส้มตาเขาส้มแดงเนี่ยนะฮะ

ซึ่งก่อนหน้านี้เกษตรกรจะออกหาจับตุ๊กแก่ไปแปรรูปอบแห้ง

เพื่อไปปรุงเป็นยาโดปตามความเชื่อนะเป็นยาชูกำลัง
ซึ่งก็จะมีโรงงานรับซื้อตุ๊กแก่ที่อบแห้ง
ราคาตัวละ สามสิบถึงแปดสิบ บาทตามขนาดของเขาแหละ
แต่ปัจจุบันตุ๊กแกเริ่มหายาก
จนมีผู้คิดค้นวิธีเลี้ยงเองจนประสบความสำเร็จ
คุณวัชระบอกว่าหลังมีโอกาสได้รู้จักนายทุนผู้ค้าตุ๊กแก่ส่งออก
ก็เห็นว่าโอ้โหอาชีพเลี้ยงตุ๊กแกเนี่ย
น่าจะเป็นอาชีพที่สร้างรายได้มหาศาลในอนาคต
เพราะศึกษาแล้วว่ามีคู่แข่งน้อย
มีตลาดรองรับแน่นอนทั้งจีนและไต้หวัน
แต่ปัจจุบันเริ่มขาดแคลน
ขณะที่ตลาดมีความต้องการมากนะฮะตุ๊กแก่ขาดแคลน
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะการนำตุ๊กแกไปขาย
ก็คือจะไปหาตามพื้นที่ที่เขาอยู่กันตามธรรมชาติ

แต่ทีนี้อย่างที่บอกไปขาดแคลนคนจับเยอะ
เออก็เลยเลี้ยงเลยยอมลงทุนทำฟาร์มเลี้ยงตุ๊กแก

ขยายพันธุ์แล้วก็ส่งป้อนตลาดให้เป็นธุรกิจแบบครบวงจร
และในอนาคตจะทำฟาร์มตุ๊กแก่ส่งออก
เป็นร้านอาหารเปิดพิษดารเมนูตุ๊กแก่
เดี๋ยวจะให้คุณสุภาษาราสอสอของผมไปทาน

ลาไปทาน หรือว่าจะไม่อยู่ไป

สำหรับวงจรชีวิตของตุ๊กแกจะขยายพันธุ
ช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถึงมิถุนายนนี่แหละครับ
มีอายุยืน สี่ถึงห้า ปี ออกไข่ตัวละ สิบถึงสิบห้า ฟอง
ใช้เวลาฟักสองถึงสามเดือน
โอกาสที่จะศูนย์พันธุ์จึงยากมาก
เบื้องต้นได้ทดลองเลี้ยงประมาณร้อยตัว
ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง
ใช้เวลาเลี้ยงประมาณหนึ่งปีก็ส่งขายได้แล้วตัวอ้วนแบบนี้
แต่ต้องปรับปรุงเรื่องสถานที่ให้ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุดนะครับ
ปัจจุบันอาหารที่ให้ตุ๊กแก่คืออะไรรู้ไหมคุณ

ส่วนราคารับซื้อจะเป็นไปตามขนาด
โดยขนาด สิบหก นิ้ว คุณวัดเอาความยาว สิบหก หุ้ยเปิดออกมา ตัวใหญ่เออ ใช่ฮะเออนะฮะจะอยู่ที่ตัวละ ห้าหมื่น บาท ส่วนขนาดที่ใหญ่กว่า สิบหก นิ้วขึ้นไป จะอยู่ที่ตัวละประมาณ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาท สิบ หกนิ้วเดี๋ยวนะ หนึ่งฟุตสิบสองนิ้ว ตัวใหญ่กว่าหนึ่งไม้บรรทัดเนี่ยนะ โอ้โห
ส่วนขนาด สิบสี่ถึงสิบห้า นิ้วเล็กลงมาหน่อยตัวละ สี่พัน บาท

ตัวที่คุณพี่เขาถือประมาณน่าจะสักสิบนิ้วนะ
ราคาค่อนข้างแตกต่างกันนะ
แหมก็ยิ่งอวบอ้วนเนี่ยก็ราคาก็ยิ่งแพงสิคุณ

ส่งออกจีนไต้หวันมาเลเซียและเยอรมนี

สำหรับคนที่ แต่ต้องไม่กลัวนะ

คุณพี่วัชระเขาเปิดร้านเปิดพิษดารหน่อย ค่ะ